สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเรามาเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมกันต่อเนื่องเลยนะคะ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะดิฉันเข็มมาสอนหนูขาว
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์มารับหน้าที่ต่อนะคะ
อยู่ด้วยกันจนถึงห้าทุ่มค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ
แถวแถวพื้นที่โดยรอบรัฐสภานะครับตำรวจวันนี้วางกำลังเอาไว้เข้มนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะตั้งบารีเออร์ตั้งรั้วลวดหนามเป็นจุดกั้น
จุดสกัดสำหรับผู้ชุมนุมที่จะเข้ามานะฮะหลักหลักก็คือกลุ่มราศดรเนี่ย
เรียกร้องว่าต้องมีการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลของสมาชิกรัฐสภา
แนวกั้นตามภาพที่ท่านเห็นหน้าจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ทะลุรั้วลวดหนามฝ่าแนวกั้นกันมาได้พอสมควร ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะคะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่ามวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้พยายามที่จะมีการประชิดไปใกล้กับเจ้าหน้าที่มากแล้วนะคะ
ตามภาพสดตอนนี้เลยเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณภูริพัฒน์ได้เลยค่ะ
กองกำลังตำรวจที่อยู่พื้นที่นี้เป็นกองกำลังผสมหลายหน่วยงานครับทั้งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจนครบานที่ผมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ รวมถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจภูธรภาคสี่ที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตรงนี้เนี่ยผมปรากฏเห็นมีการรอระหว่างของ มันมันเลยไปไกลไหม โอเค
เมื่อสักครู่ผมปรากฏเห็นพลตำรวจตรีสหรัฐสังห้าปีชานะครับ
รองผู้ประชาการตำรวจนครบานมาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งณตอนนี้อยู่ระหว่างการรอในส่วนของผู้ประชาการตำรวจนครบาน
คนตำรวจโทษพระกระพงพงเพตราในการที่จะเข้ามาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวเราต้องใช้บริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ในการเจรจาระหว่างทางตำรวจกับทางกลุ่มคณะรัศดรนะครับ
ซึ่งนางสาวจนทิชาแจ้งเร็วนั้นจะเป็นผู้เจรจาด้วยตัวเองนะครับ
ณตอนนี้ทางตำรวจนครบานห้านั้นมีการตั้งแถวแนวอยู่บริเวณแบบนี้นะครับ
รู้สึกเหมือน ยังไม่ปรากฏผู้ที่จะเข้ามาเจรจาในบริเวณพื้นที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตอนนี้ซึ่งณตอนนี้ทางตำรวจมีการตั้งแถวตั้งแนวไว้อยู่บริเวณจุดนี้
จุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่ข้างของนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วคุณผู้ชมครับ
จะมีการเจรจาระหว่างเจ้าตัวแล้วก็ผู้ประชาการตำรวจนครบานนะครับ
ว่าจะสามารถทำกิจกรรมได้มากน้อยแค่ไหนบริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภาตรงจุดนี้นะครับ
โดยณตอนนี้มีการเตรียมพื้นที่ไว้เป็นพื้นที่ในการเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมยังรอคอยผู้ประชาการตำรวจนครบานที่จะเข้ามาสู่พื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้มีการทะลวงทลายกำแพงของตำรวจนั้นมาอยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่ง ด่านที่สามารถเข้ามาได้ถ้านับจากแยกบางโพจะมีทั้งหมดสามด่านที่กลุ่มมวลชนนั้นสามารถที่จะฝ่าแนวกั้นต่างๆเข้ามาได้นะครับ
ด่านแรกนั้นอยู่บริเวณแยกของ แยกเกียรติกายนะครับด่านที่สองนั้นห่างจากแยกเกียรติกายประมาณห้าสิบเมตรและด่านที่สามนั้นห่างจากแยกเกียรติกายประมาณหนึ่งร้อยเมตรจุดนั้นมีการจอดรถน้ำไว้ทั้งหมดสามคันเป็นลักษณะของการจอดทิ้งไว้เลยนะครับและกลุ่มมวลชนนั้นก็เดินฝ่าแนวกั้นเข้ามาทำให้อยู่
อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้นะครับโดยนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนั้นอยู่ระหว่างการเจรจาที่จะเจรจากับตำรวจที่จะมาเข้าสู่การเจรจาในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเรา รอดูการเจรจาในวันนี้นะครับว่าจะการเจรจาจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับซึ่งนอกเหนือจากจุดนี้คุณผู้ชมครับขวามือยังมีรถน้ำขวามือของผมนู่นครับด้านหน้าของผมเนี่ยมีรถน้ำ
จำนวนสองคันที่ส่งแสงไฟวาบวาบสีน้ำเงินอยู่นะฮะจอดอยู่สองคันอยู่บนจุดนั้นคอยสแตนบายหากเกิดสถานการณ์ที่อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ล่าสุดนะตอนนี้รู้สึกเหมือนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะอยู่ระหว่างการเดินทางมาบริเวณจุดนี้นะครับต้องรอดูว่า ทางผู้บัญชาการนครบาลนั้นจะเดินทางมา กับ ผู้
ตำรวจนครบันหนึ่งด้วยหรือไม่นะครับซึ่งเป็นพบเหตุการณ์ที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
ทางด้านของนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนั้นมีการตะโกนบอกกับทางตำรวจนะครับว่าให้เรียกผู้
บังคับบัญชาเนี่ยมาพูดคุยเจรจากันนะครับซึ่งณเมื่อสักครู่เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เดินทางมาบอกแล้วนะครับว่าจะมีการพูดคุยเจรจาอยู่บริเวณจุดนี้แต่ผ่านมากว่าห้านาทีแล้วยังไม่ปรากฏเห็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
มา ห้านาทีถ้าไม่มาคุยเราก็จะเดินหน้าเราจะดันเข้าไป กลัวอะไรกับแค่การมาดูประชุมรัฐสภา ถ้าวันนี้ถ้าณตอนนี้ห้านาทีไม่เดินมาคุยกันอย่างลูกผู้ชายถ้าไม่เดินมาคุยกันตรงนี้เราจะดันเข้าไป พวกคุณไม่เคยดูกันนะสิไม่เคยดูการถ่ายทอด ต่อให้คุณจะมาอีกกี่กองร้อยเราก็จะไปถึงหน้ารัฐสภาให้ได้ นางสาว
ชนทิชาแจ้งเร็วบอกนะครับว่าให้เวลาห้านาทีให้ส่งตำรวจมาเจรจานะครับถ้าเกิดว่าไม่มา
เจรจานั้นจะมีการผลักดันเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งเรายังรอดูอยู่นะครับว่าทางตำรวจนั้นจะ

เมื่อต้านทานแรงของเราไม่ได้บอกว่าเจรจา เกตบอกให้ฝั่งนู้นหยุดก่อน ฝั่งนู้นยังไม่เนี่ยส่งสัญญาณฝั่งเนี้ยเข้ามาได้แล้ว ฝั่งนู้นฝั่งไหน มันแยกกัน มันแยกกัน ไม่มันไม่นู่นฝั่งนู้น ไม่ถ้าฝั่งไม่ใช่มึงฟังดิถ้ามึงก็จะให้ฝั่งนู้นหยุดอะมึงต้องบอกฝั่งฝั่งมึงว่าให้หยุดฉีดด้วยเพราะถ้ายังฉีดเด็กมันก็ไม่หยุด เข้าใจเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเจอกันอีกแล้ว ถ้าเด็กถ้าไม่หยุดฉีด
พลตำรวจเอกพิทักษ์สุธิกุลรองผู้บังคับการ

เดินทางมาเจรจาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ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

เรามาอยู่บริเวณด่านหน้าซึ่งเป็นด้านข้างนะครับ
เพราะว่าทางกลุ่มมวลชนที่เป็นกาดด้านหน้านั้น
เตรียมความพร้อมในการผลักดัน แนวกั้นของตำรวจนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมครับแนวกั้นของตำรวจนะครั้งนี้
ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรร้ายแรงนะครับ
กั้นของตำรวจนั้นเป็นลักษณะของรั้วเหล็กจำนวนหนึ่งชั้น
หลังจากนั้นก็เป็นในส่วนของโล่ที่ตำรวจยืนถืออยู่ตอนนี้

มีความพยายามในการส่งโล่ที่มีการผลักดันแล้วเสร็จไป
เมื่อสักครู่นี้คืนให้กับทางตำรวจ
รวมไปถึงอุปกรณ์ป้องกันตัวต่างของตำรวจ
หมวกทั้งสนับแข้งสนับขารวมไปถึงอุปกรณ์ต่าง
ก็ส่งคืนให้กับตำรวจนั่นเองนะครับ
โดยทางกลุ่มแกนนำก็ประกาศอยู่บนเวทีอย่างต่อเนื่องครับว่า
ให้ใช้ความอรุมอร่วยในการพูดคุยกับตำรวจ
ซึ่งจนถึงขณะนี้เรายังไม่ปรากฏเห็นของผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานที่จะเข้ามาเจรจากับกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อาจจะถึงเวลาครบกำหนดห้านาที
ตามที่นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วให้กับทางตำรวจไปแล้วนะครับ
เราลองดูว่าจะมีการผลักดันในรูปแบบไหนด้วยนะครับ
เรายังไม่สามารถเข้าไปสู่พื้นที่ชั้นกลางได้คุณผู้ชมครับ
เพราะว่าทางกลุ่มกาดนั้นจะใช้พื้นที่
ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ในการผลักดันกับกลุ่มตำรวจที่อยู่บริเวณด่านหน้านะครับ
ณตอนนี้ยังคงมีการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ
ยังไม่ถึงเวลาตามที่ให้ไว้กับทางตำรวจนะครับ
เรารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะมีการเจรจาหรือไม่นะครับ
ตำรวจที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้มีประมาณ
กองร้อยคุณผู้ชมครับสองกองร้อยหรือประมาณสาม
คนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ซึ่งตำรวจนั้นเป็นตำรวจส่วนใหญ่
เป็นตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาน โดยเป็น
ผ้าพันคอสีเลือดหมูสีนี้นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ย
ก็เป็นตำรวจที่มาจากตำรวจภูทรภาคสี่และตำรวจภูทรภาคแปด
ในส่วนของภูทรจังหวัดต่างด้วยที่เอามาเสริมกันอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
เรายังคงรอเวลาในการที่จะเจรจาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
อย่างที่ผมบอกไปว่าด่านหน้าที่สามารถเข้ามาได้แล้วจำนวนทั้งหมดที่ผู้ชุมนุมฝ่าเข้ามามีทั้งหมดประมาณสามด่านหลักๆใหญ่ๆคุณผู้ชมครับ
โดยใช้เวลาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งจนถึงขณะนี้
ซึ่งอีกไม่กี่อึดใจก็จะไปถึงประตูของประตูของรัฐสภาแล้วนะครับโดยระยะทางจากจุดที่ผมยืนอยู่ระยะทางจากจุดที่คุณผู้ชมเห็นภาพณขณะนี้ไปถึงด้านหน้าของอาคารรัฐสภานั้น
จะใช้ระยะทางอีกประมาณเพียงห้าสิบเมตรคุณผู้ชมครับประมาณห้าสิบเมตรก็จะถึงอาคารด้านหน้าของอาคารรัฐสภาแล้วนั่นเองนะครับ

มีตำรวจกระจายอยู่ทั้งสองฝากฝั่งของถนนรวมไปถึงเต็มถนนด้วยนะครับประมาณสองกองร้อยหรือประมาณสามร้อยคนที่อารักขาอยู่บริเวณจุดนี้ โดยตำรวจ
ที่ควบคุมหลักนั้นเป็นระดับนายของพลตำรวจตรีนะครับเป็นรองผู้ประชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ที่มาคอยควบคุมอยู่ตรงจุดนี้
ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าใครที่เป็นผอบอเหตุการณ์อยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
แต่ก็รับทราบว่าทางผู้ประชาการตำรวจนครบานนั้น
จะเดินทางมาเจรจาด้วยตัวเองบริเวณจุดนี้นะครับ
ขณะนี้เวลาผ่านไปห้านาทีกว่าแล้วนะครับ
ยังไม่ปรากฏตัวของคนที่จะมาเจรจากับทางกลุ่มมวลชนบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งเวลายิ่งล่าช้าไปเท่าไหร่
กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้น
เข้ามาเสริมทัพใหญ่หลายคนขึ้นเรื่อย
ตอนนี้ทางครูใหญ่อัธพลบัวพัฒน์นั้น
สั่งให้ผู้ชุมนุมมีความเตรียมตัวนะครับ
ทางกลุ่มกาดของกลุ่มกาดที่อยู่ด่านหน้านั้นบอกนะครับว่า
ต้องดันนะครับเดี๋ยวจะเปิดแผงให้เองนะครับไม่ต้องดันนะครับเดี๋ยวทางตำรวจจะเปิดเดี๋ยวทางกาดนั้นจะเปิดแผงให้เองนะครับ
สุดท้ายแล้วไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น

กลุ่มแกนนำนั้นก็อย่างที่บอกครับเป็นการรอเกอร์
นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้ในการผลักดันเข้าไป
การผลักดันตรงจุดนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยคุณผู้ชม
ไม่มีอุปสรรคอะไรมาก
เพราะว่ามีแค่แผงเหล็กที่อยู่บริเวณจุดนี้
รวมไปถึงโล่ของตำรวจที่ถืออยู่เป็นแนวอยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ

มีการนำเอาแผงเหล็กออกแล้วนะครับ
สามารถเดินผ่านบริเวณจุดนี้ไปได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่า
อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
มวลชนนั้นสามารถฝ่าแนวกั้นของตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้าอาคารของรัฐสภาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และตอนโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายใดเกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำก็มีความพยายามที่จะเดินไปสู่หน้าอาคารของรัฐสภานะครับ
โดยณตอนนี้ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรครับ
แต่ค่อนข้างมีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่า
ณตอนนี้ ยังมีการ

นี้มีการมาอยู่บริเวณด้านหน้าแนวของตำรวจอีกแล้วนะครับซึ่งห่างจากจุดเดิมเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็เดินมาสู่บริเวณจุดนี้นะครับทางกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณด้านข้าง
บอกเป็นระยะระยะครับว่าอย่าพึ่งดันอย่าพึ่งดันนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีการเจ
พี่ป้องพี่ป้องเขาเขาเจรจาอยู่ขอ
นายรังสิมันโรมมาพูดคุยกับทางกลุ่มมวลชนนะครับ
พันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจ

สภา เราเราจะไปค่อยไปช้าๆนะ
ไม่ไม่เราจะไปช้าช้าเดี๋ยวตำรวจจะถอย

ตอนนี้ขอสิบเมตร แล้วตำรวจจะถอยช้าๆตอนไปช้าๆไม่ปะทะกัน
ผลการเจรจาเมื่อสักครู่นะครับพันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งมาพูดคุยกับนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
จะมีการถอยโดยตำรวจนั้นจะถอยให้อีกสิบเมตรนะครับ
ขอความร่วมมือให้กลุ่มมวลชนนั้นอย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับ
ทำให้ทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการตั้งแนวอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
การเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ
มวลชนนั้นมีการขึ้นไปอยู่บริเวณฟุตบาท
คุณผู้ชมครับทำให้ทางตำรวจนั้นค่อนข้างที่จะ
พันธุ์ตำรวจเอกอธิวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าท่านจะเป็นคนที่คอยเจรจากับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่
รวมถึงพื้นที่ต่างอยู่ตลอดเวลาที่มีการ ชุมนุมนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ทางตำรวจนั้นมีการถอยล่นออกไปอีกเป็นระยะระยะแล้วนะครับ

บริษัทบุญรอดนะครับหลังแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ที่
นี้เนี่ยเป็นการยิงแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่โดยกลุ่มที่อยู่แนวหน้าเนี่ยได้มีการส่งข้อมูลมายังบริเวณตรงนี้เนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยมาจากภายในบริษัทบุญรอดนะครับอันนี้เป็นเพียงข้อมูลนะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับต้องบอกว่ายังไม่มีใครสามารถยืนยันข้อมูลแน่ชัดได้เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้มีใครที่สื่อสารข้อมูลแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นหลังแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือว่าวิถีของกระสุนแก๊สน้ำตาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลไกลมากๆถ้าคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยคุณจะเห็นไฟสว่างอยู่ไกลๆเนี่ยต้องบอกว่าตรงนั้นเนี่ยห่างจากตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับตรงนั้นเป็นจุดที่มีรถน้ำของเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นจุด
ของรถน้ำทั้งหมดบริเวณตรงนั้นคืออาคารรัฐสภานะครับโดยตรงนี้เนี่ยคือจุดบริเวณบริษัทบุญรอดแล้วด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยที่เป็นแนวกำแพงเนี่ยต้องบอกว่ามีรายงานของกลุ่มมวลชนเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็แอบที่จะใช้ ลูกแก๊สน้ำตาเนี่ยขว้างแล้วก็ยิงออกมาทำให้ประชาชน
แล้วทำให้มวลชนเนี่ยต้องถอยร่นระยะออกไปเรื่อยๆเดิมทีเนี่ยทีมข่าวก็อยู่อยู่ใกล้ๆกับรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ แก๊สน้ำตาเนี่ยค่อยๆลอยเข้ามาทำให้ทีมข่าวต้องถอยร่นออกมาด้วยเพราะว่าการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยมันเหมือนจะมีความเข้มข้นกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาเพราะว่า ทีมข่าวไม่สามารถถอดหน้ากากหรือว่า ถอดผ้าปิดปากปิดจมูกออกได้นะครับเพราะว่า

ถามพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ประจำจุดตรงนี้นะครับก็บอกว่ายอดผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันบริเวณตรงนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบรายแล้วแล้วก็ทุกรายเนี่ยจะถูก
อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไม่สามารถทนแก๊สน้ำตาได้ตลอดเวลา
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยทีมข่าวเองไม่สามารถถอดถอดตัวนี้ออกได้
เพราะว่าตอนนี้ถ้าไม่มีแว่นตาตัวนี้เราก็จะไม่สามารถยืนตรงนี้ได้
เพราะว่าจะเห็นว่าตอนนี้ มวลชนเนี่ยพยายามที่จะ
ชนเนี่ยพยายามที่จะค่อยค่อยเดินถอยออกมาเพราะว่าแก๊สน้ำตาเนี่ย
ได้ลอยมาถึงตรงนี้แล้วเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอให้ทีมให้ภาพเนี่ย
ไปดูบรรยากาศจุดอื่นกันบ้างแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ คุณ ณัฐพงษ์เรียบสันเทียนะฮะ ครับ ค่ะ ใช่ค่ะ จุดตรงนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลยค่ะ ว่าทีมข่าวของเราก็ต้องถอยร่นไปเรื่อยๆเช่น
เดียวกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเพราะว่าแก๊สน้ำตาที่บริเวณนั้นค่อนข้างเยอะพอสมควร ครับ